ถามคุณผู้ชมแบบนี้คุณผู้ชมโอเคไหมถ้าเกิดว่าจะปิดคดี
ด้วยข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย และดีไม่ดีจะปิดในเดือนนี้ด้วย
ใช่ค่ะ เอ่อทนายเดชาให้ข้อมูลมาบอกว่า ทำสุดยัง
ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานใกล้จะเสร็จแล้ว ครับ อืม
เตรียมปิดคดีสิ้นเดือนนี้ตอนนี้ข้อหามันไปได้สุดแค่นี้แหละค่ะ
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
สองคนปโรเบิร์ตจะไปถึงคนที่สามหรือเปล่า
ตอนนี้ยังไม่มีจะมีการเพิ่มข้อกล่าวหาให้หนักขึ้นกว่านี้หรือเปล่า
ยังไม่มีนะคะจากพยานหลักฐานมันไปได้สุดแค่นี้จริง
แม้ว่าความสงสัยของคนในสังคมเนี่ยมันจะเลยไปเยอะแล้ว ใช่
ค่ะแต่ถ้าเอาตามพยานหลักฐานมันได้แค่นี้จริง
ทนายเดชาบอกว่าถ้าเกิดไม่มีอะไรใหม่โดยเฉพาะหลักฐานที่ชี้ชิด
ชี้ชัดว่านี่คือเป็นพฤติกรรมที่สอบไปในเรื่องของเจตนาฆ่า
ตามที่ชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตมันจะไปได้สุดแค่นี้แหละค่ะ
นะคะคุณผู้ชมนี่เวทีสัมมนาเมื่อวานนี้นะคะ
เออดีเหมือนกันเนาะ เวทีเสวนาหัวข้อความเชื่อมั่นต่อกระบวนการยุติธรรม
กรณีคดีแตงโมนิดาจมน้ำเสียชีวิตนี่ค่ะ
เมื่อวานนี้ไปกันหลายคนเลยนะคะทนายเดชาด้วยหนึ่งในนั้นค่ะ
แล้วก็จะมีคุณหมอวิทยาศักดิ์จรัสชัยศรีนะคะเอ่อ
พันธุ์ตำรวจโทดรกฤษณพงศ์ภูตระกูล
คนคุ้นหน้าคุ้นตาทั้งนั้นนะคะนักอาชญาวิทยา
โดยเฉพาะคุณทนายเดชากิติวิทยานันท์ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์นะคะ
ทนายเดชาบอกว่าคดีนี้ตำรวจรวบรวม
หลักฐานใกล้จะเสร็จแล้วซึ่งพยานหลักฐานมีมากพอที่จะเอาผิด
ในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแต่ในอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงข้อหาหรือไม่อย่างไร
หรือมีผู้ต้องหาเพิ่มมากกว่าสองคนหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
ขอให้อดใจรอ เร็วๆนี้จะมีข่าวดีแน่นอนคาดว่าไม่เกินสิ้นเดือนนี้
จะปิดคดีได้ ทนายเดชาบอกต่อบอกว่าคดีนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย
ที่มันดูยุ่งยากตั้งแต่ต้นเพราะว่ามีนักกฎหมายเข้าไปเกี่ยวข้องตั้งแต่แรก
บอกว่าอย่าเพิ่งไปพบกับตำรวจให้พบกับทนายความก่อน
นี่ค่ะก็เลยทำให้คำให้การของผู้ต้องหามันเปลี่ยนไป
รู้ว่ามีการนัดหมายกับทนายสามกลุ่มอ้าว

กลุ่มแรกก็คือที่ปั๊มน้ำมันตรงนี้
คุณผู้ชมดูนะคะจำได้ไหมว่ามันมีผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายปริศนาค่ะ

ทนายกลุ่มที่สองทนายเดชาบอกว่านัดไปพบกันที่ร้านอาหารแถวราชพฤกษ์นนทบุรี
กลุ่มที่สามนัดไปเจอกันที่ร้านอาหารแถวสุขุมวิทย์
แล้วเหตุที่ต้องไปหาทนายความก่อนก็เพราะหลายคนเนี่ยไม่อยากติดคุก

ทีนี้คดีนี้ถ้าเกิดว่าคนบนเรือเนี่ยไม่ได้ไปหาทนายความตั้งแต่แรก
คุณปรีชาบอกว่าคดีน่าจะจบไปนานแล้ว
ซึ่งจริงคดีประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ถ้าเกิดว่ามีการเยียวยารับสารภาพแม้สารจะสั่งจำคุก
แต่ก็รอลงอาญาอยู่ดีนะคะ
การไปหาทนายความหลังเกิดเหตุเนี่ยโอ้โห คนคิดไปต่างนานาเลย
ถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำผิดจริงทำไมต้องไปหาทนายความ
มันคิดไปได้หมดเลยอะค่ะจับแพทย์ชนแกะได้หมดเลยอะค่ะ
ก็เลยทำให้คดีมันยุ่งยากเหมือนทุกวันนี้
ส่วนที่มีกระแสข่าวบอกว่าฝั่งคนบนเรือเตรียมที่จะเปลี่ยนทนายความ
เป็นทนายกลุ่มที่สี่ และเป็นทนายที่มีชื่อเสียง
เป็นทนายที่มีความเชี่ยวชาญเข้ามาให้คำปรึกษาและช่วยดูคดีนี้
จริงหรือเปล่าทนายเดชาบอกว่าอ๋อได้ยินมาเหมือนกัน
แล้วผมก็รู้ด้วยว่าเป็นใครคนนี้เก่งเป็นคนที่มีชื่อเสียง
ต้นทุนทางสังคมค่อนข้างสูงและเป็นถึงหัวหน้าสำนักงานกฎหมายด้วย
เป็นใครล่ะคะคุณผู้ชมเรียนว่าคุณผู้ชมก็แอบคิดในใจแล้วแหละ
ว่าใช่คนนั้นหรือเปล่าแต่อย่าพูดเลยนะ ให้ทนายเดชาพูดเถอะค่ะ
เท่าที่ได้ทราบข้อมูลในทางลับก็คนแรกแล้วก็มาคนที่สองนะครับ
แล้วก็มาคนที่สามและทราบว่าจะมีคนที่สี่นะ
อาจจะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเอ่ยมาก็อาจจะรู้จัก นะครับ
แต่ผมก็พอจะรู้ว่าพอจะรู้ว่าน่าจะเป็นใครนะครับ
แต่ขออนุญาตไม่เปิดเผยเพราะมันเป็นเรื่อง เป็นความลับนะ
คือต้องเพิ่มใช่ไหมไม่ใช่เปลี่ยน ก็ก็เปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยนถ้าใช้แบบของคุณคุณแม่ก็ใช้คำว่าเปลี่ยนไม่ได้ปลดอะไรเงี้ยนะ
แต่คุณแม่ก็ชอบบอกเปลี่ยนไม่ได้ปลด
ก็น่าจะเป็นคนใหม่ก็น่าจะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง นะครับ
คนไม่อยากติดคุกก็แค่นั้นแหละ ก็หาคนใหม่กันเอง
ถ้าปรึกษาไปแล้วอาจจะติดคุกอะไรอย่างเงี้ยนะ
อาจจะวันนี้มีประชุมแล้วก็อีกไม่กี่วันสองสามวันก็อาจจะ
ใกล้จะเรียบร้อยแล้ว นะ นะ
อย่างช้าสุดไม่น่าจะเกินสิ้นสิ้นสิ้นเดือน นะฮะ
ก็จะสรุปสำนวนมีความเห็นทางคดีนะครับ
ขอให้มั่นใจการทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ อืมขอ
ให้มั่นใจการทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แต่เมื่อกี้คุยกับพี่เบิร์ตหลังไมค์กับดอม
จนถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังไม่รู้เลยว่า
ทนายกลุ่มที่สามเนี่ยที่เป็นกุญสือให้กับ
แก๊งสปีดโบ๊ทเนี่ยเป็นใครแล้วจะมีกลุ่มที่
อีกแล้ว ใช่ ค่ะ เขาทำงานกันเงียบมากนะ เออเขาทำงานเงียบจริง กริบเลยนะฮะ
เสวนาที่มรังสิตเมื่อวานนี้เนี่ยทนายเดชาเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่า ห้าคนบนเรือมีพฤติกรรมเลี่ยง
การไปพบตำรวจหรือเปล่าถามว่าทำไมทนายเดชาสงสัยแบบนั้น
เขาไล่ไทม์ไลน์มาให้ดูเลยครับคุณผู้ชมฮะ
ตั้งแต่วันเกิดเหตุ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สี่ทุ่มสามสิบสี่นาที
อันนี้คือเวลาตอนที่ตำรวจเชื่อว่าคุณแตงโมตกเรือนะฮะ
ถัดมา ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ตำรวจจึงเริ่มเข้าไปยึดเรือ
แล้วก็ตรวจหาหลักฐานแล้ววันเดียวกันนั่นเอง
ถึงจะเข้าไปเจอตำรวจที่สพเมืองนนทบุรี
นับดูแล้วทิ้งระยะเวลาถึงยี่สิบชั่วโมง
หลังเกิดเหตุครับ ตรงนี้แหละที่ทนายเดชา
ตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยมันเป็นการประวิงเวลาหรือเปล่า
เพื่อไปวางแผนบางอย่างหรือไม่อย่างไร
ทนายเดชาบอกด้วยว่าช่วงเวลาก่อนที่ทั้งหมดนั้น
ที่ตำรวจเนี่ยจะมาเจอกับทั้งห้าคน
ทั้งห้าคนมีการตระเวนไปเจอทนายความ

ซึ่งการที่ผู้ต้องหาก็คือคุณปอและคุณโรเบิร์ต
ที่น่าจะโดนตั้งข้อหาเนี่ยไปเจอทนายความก่อน
ก่อนจะมาเจอตำรวจเหตุผลเดียวเลยที่ทนายเดชาคิดออก

ก็เลยไปปรึกษาทนายว่าจะทำยังไงดี
จะให้การยังไงดีขอคำปรึกษาต่างนานา
ก่อนจะไปเจอกับตำรวจซึ่งทนายเดชาก็บอก

ขณะเดียวกันในเรื่องของการตรวจร่างกาย
หาสารเสพติดทนายเดชาก็กางไทม์ไลน์ให้เห็นชัด
ก็บอกว่าทั้งห้าคนหลังเข้าพบตำรวจทุกคน
ถูกส่งไปตรวจร่างกายตรวจเลือดแล้วก็ตรวจปัสสาวะ
ทุกคนให้ความร่วมมือในการตรวจหาสารเสพติด
ยกเว้นคนเดียวเลยคุณแซน คุณแซนวิสาพัฒน์ครับ
ให้ตรวจเฉพาะร่างกายเท่านั้นไม่ยินยอมให้ตรวจปัสสาวะ

อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทำไมไม่ให้ตรวจนะฮะ
คนก็ติดใจสงสัยว่าเอ๊ะมีพิรุษหรือเปล่า

มีนาคมหกห้าปเบิร์ดจ๊อปตรวจร่างกายตรวจฉี่
ตรวจก็คือตรวจปัสสาวะ กระติกตรวจร่างกายฉี่เลือด
มีคนเดียวครับนะคนชื่อแซน

ไม่ยินยอมให้ตรวจฉี่เลือด

แต่การที่ตำรวจไม่ได้ตรวจ ฉี่หรือตรวจเลือดคุณแซนนั้น
ตำรวจรับเงินรับทองไหมเป็นคนรวยไหมพ่อไปนั่งกินกับอ่า
ผบตรหรือไม่ผมได้ถามหมดทุกประเด็นที่สังคมสอบถาม
ตำรวจบอกไม่เป็นความจริงเพราะขณะนั้นแซนไม่ได้ตกเป็นผู้ต้องหา
นะและตำรวจก็ยังไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้น เอ่อ
ท่านภูมิกับชี้แจงว่าเราจึงไม่มีเหตุอันสมควรที่จะไปสงสัยว่า
เขาเมาเหล้าเพราะเขาก็ไม่ได้เป็นคนขับเรือมันก็ไม่มีเหตุอันสมควรอะไร
ที่จะไปตรวจ ตรวจตรวจเลือดตรวจฉี่อะไรของแซน
และเขาก็ไม่ให้ความร่วมมือ อืมค่ะคือมีข้อมูลมาจากหมอของขวัญนะคะ
หมอของขวัญบอกว่าคนที่อลังการและคุณรวยที่สุดบนเรือลำนี้คือแซนนะ
ถ้าจะเรียกใครสักคนบนเรือลำนี้ว่าไฮโซเนี่ยควรเรียกแซนนี่แหละค่ะ
ครับ เออแต่ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าคุณแซนวิสาพัฒน์เนี่ย นี่หรือเปล่า
ไม่ได้ให้ตรวจเลือดไม่ได้ให้ตรวจปัสสาวะแต่ทนายเดชาก็บอกมันเป็นสิทธิ์โดยชอบธรรม
ค่ะ เพราะเขาไม่ได้เป็นผู้ต้องสงสัยแต่ถ้าหากมีการสอบพยานเพิ่ม
แล้วไปมีหลักฐานอะไรที่บ่งชี้ว่าคุณแซนเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของคุณแตงโม
ไอ้แบบนี้ตำรวจสามารถเรียกไปตรวจในภายหลังได้นะฮะ อ๋อแต่ ตรวจภายหลังแล้วมันจะเหลือให้ตรวจอีกไหม
เหมือนที่คุณหญิงหมอพรทิพย์บอกว่ายิ่งนานมันยิ่งยากไง ครับ